จะพาคุณผู้ชมและคุณขวัญมาดูเหตุการณ์นี้

ร้อยทั้งร้อยก็ไม่ขอกลับไปคืนดีอีกตลอดไป
ฮะ นี่ครับ

คือถ้าเขายังทำทำขนาดนี้ได้ไม่รู้จะโดนทำร้ายหรือเปล่า
เห็นแค่นี้ก็กลัวแล้วใช่ไหมครับ ฟังอีกสักนิดสิครับ
ก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมก็คือ
ทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงเป็นประจำเพราะหึงหวง
วันดีคืนดีเอามีดมาจี้คอฝ่ายหญิงคว่างปลาข้าวของ
เคยปลาโทรศัพท์มือถือจนพัง
อกจากนี้ฝ่ายชายมีพฤติกรรมเสพยาบ้า
เข็ดผู้หญิงบอกเลยว่าเข็ดแล้วไม่เอาอีกแล้ว
แล้วเธอมาง้อฉันด้วยวิธีการแบบนี้ลาแล้วเพียงเท่านี้เถอะ
กล้องวงจรปิดจับภาพพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ครับ
เกาะไว้ที่หน้ารถเหมือนเป็นตุ๊กแกแบบนี้นะฮะ
รถก็ขับไปตามทางครับหลังจากนั้นผู้ชายคนนี้
พยายามที่จะพูดคุยกับคนขับที่อยู่ในรถนะฮะ
สักพักหนึ่งเขาโมโหครับโมโหเสร็จแล้วกระทืบกระจกด้านหน้ารถ
จนแตกเสียหายเลยคนแถวนั้นพยายามเข้าไปห้าม
ผู้ชายคนนี้ก็ไม่หยุด คุณกันจอมพลังโพสต์คลิปเอานี้เอาไว้
โพสต์คลิปไว้แล้วบอกด้วยว่าผู้ชายหนุ่มคนนี้
พยายามง้อขอคืนดีกับอดีตแฟน คนที่เพิ่งจะเลิกรากันไปครับ
ฝ่ายหญิงเธอไม่ทนแล้วเธอเข็ดแล้วเพราะอะไร
พฤติกรรมที่เคยเจอตอนคบกันเป็นแฟนกันฝ่ายชายเนี่ยนะฮะทำร้ายไม่พอ
เคยเอาภาพนิ่งที่ฝ่ายหญิงเนี่ยเปลือยโป๊ไปโพสต์เพื่อจะแบล็คเมล
สร้างความอับอายให้กับผู้หญิงเขาจนฝ่ายหญิงต้องหนีไปอยู่บ้านเพื่อน
วันที่เกิดเรื่องเขามาเจอกันครับฝ่ายชายตามจนเจอพยายามจะง้ออีก
ฝ่ายหญิงกลัวสิขับรถหนีฝ่ายชายกระโดดเกาะขึ้นหน้ารถ
แล้วสุดท้ายก็เป็นไปตามคลิปที่เราเห็นนี่แหละฮะ
กระทืบกระทืบจนกระจกหน้ารถแตกเสียหาย
คุณกันจอมพลังล่าสุดพาผู้หญิงอดีตแฟนของผู้ชาย
คนนี้ครับมาติดตามความคืบหน้าทางคดี
ที่สอนอคันนายาวครับเพราะเคยแจ้งความเอาไว้แล้ว
เธอเล่าให้ฟังคบหากับผู้ชายคนเมื่อกี้ประมาณสักปีหนึ่งได้
เขาเป็นคนขี้หึงมากทำร้ายร่างกายเธอเป็นประจำ
วันดีคืนดีเอามีดมาจี้คอบ้างล่ะ
บางวันคว่างปลาโทรศัพท์จนพังเสียหายบ้างล่ะ
ตัดสินใจพอเถอะเลิกกันเถอะ
และตลอดเวลาที่ผ่านมาฝ่ายชายก็ยอมรับว่าเสพยาบ้า
และเสพติดพฤติกรรมการใช้ความรุนแรง
รู้ข้อมูลเหล่านี้มาจากแฟนเก่า
บรรดาผู้หญิงที่เคยคบหากับผู้ชายคนนี้แหละครับ
เธอพูดตรงนะไม่คิดว่าจะถูกแอบถ่ายตอนที่เธอเปลือยกาย

ทำไมต้องมาแอบทำกันแบบนี้ด้วย
เมื่อก่อนเธอกลัวเธอสารภาพแต่ตอนนี้ไม่เอาแล้วไม่กลัวแล้ว
กลัวอย่างเดียวว่าถ้าจะต้องมีผู้ชายคนนั้นมาวนเวียนในชีวิต
ขอแจ้งความเอาผิดถึงที่สุดดีกว่าครับ
ไม่คุยแล้วคือเราเลิกกันแล้วเราเราจบกันแล้วนะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือฉันให้โอกาสมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วเธอมีดจ่อคอฉันบ้างอะไรแบบ
คือทุกอย่างเธอล้างผ่านฉันหมดแล้วฉันไม่ไหวแล้ว
ก็เลยออกรถแล้วเขาก็โดดขึ้นเลย
เขาบอกถ้ามึงไม่ยอมจอดกูจะทุบรถ
ก็อยากให้เขาแบบจบอะจบคือเลิกลากันจริงอะเลิกลาอย่ามายุ่งวุ่นวายกันดีกว่า

ครอบครัวลูกเขาก็บอกว่าเขาไม่รับคนคนนี้แล้ว
เพราะว่าเขาทำแม่มากเกินไปแล้ว
ความคืบหน้าทางคดีครับตำรวจสนคันนายาวบอกว่า
ผู้เสียหายแจ้งความไว้เบื้องต้นเนี่ยนะฮะสองข้อหาครับ
นำภาพละมกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และข้อหาทำให้เสียทรัพย์
แล้วก็ออกหมายเรียกผู้ชายคนดังกล่าวแล้วแต่ยังไม่มาพบตำรวจ
หากพบพฤติกรรมข่มขู่อีกจากหมายเรียกเรียกแล้วไม่มา
อาจจะกลายเป็นว่าออกหมายจับแทนนะครับ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
ห่วงเรื่องความปลอดภัยของเธอนะคะ